ทีนี้ในยุคโควิดระบาดแบบนี้นะคะหลายคนหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อาชีพที่ทำไปก็ไม่ได้ทำรายได้ก็หดหาย
อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ยุคนี้สมัยนี้อะไรดีที่สุด
รายได้ดีงามมากน้องผู้ชายคนหนึ่งชั้นมหกค่ะ
ไปเจอของดีค่ะเพราะผู้โดยสาร จะให้น้องเนี่ยอมให้
ให้บริการเสริมอย่างนี้เหรอ อมอวัยวะเพศให้ค่ะน้องเลยบอกว่า
เอาล่ะตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเพื่อ เตือนภัยกันนะคะเตือนภัยกันนะคะ
คือลักษณะข้อความจะแฉก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นข้อความสนทนากันนะคะระหว่างปลายทางก็คือลูกค้า
บอกว่าไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าเป็นการล้อเล่นนี่คุณผู้ชมอ่านเองเลยนะคะ
ไม่ต้องให้ดิฉันอ่านน่าจะบันเทิงเริงใจมากกว่าอ่าต่อมา
ลูกค้าบอกว่าอยู่ในห้องน้ำของวัด แล้วทวงถามทวงถามไปที่น้องมหก
บอกว่าพี่ถามจริงพี่เรียกผมมาเนี่ยวัตถุประสงค์
จุดประสงค์เนี่ยคืออะไรกันแน่ลูกค้าตอบกลับมาบอกว่า
และให้รับไปส่งปลายทางคุณค่ะโอ้โหคุณ คือคุณทำอะไรอะ
แล้วพร้อมกับขอไลน์น้องมหกรายนี้ด้วยนะคะ
หลังจากนั้นน้องก็ไม่ตอบอะไรอีกเลยแล้วก็บอกว่า
พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ต้องกดยกเลิกให้ผมด้วยเออไม่ได้สิ
ต้องให้ฝ่ายลูกค้าเป็นกดยกเลิกเป็นคนกดยกเลิก
ถ้าเกิดว่าแกรปไบท์เป็นคนกดยกเลิกเองแกรปไบท์เสียประวัติ
แล้วสุดท้ายใครที่กดยกเลิกอะน้องมหกที่เป็นแกรปไบค์
คุณทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามพนักงาน
น้องมหกคนนี้เป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ
ตอนนี้เป็นผู้เสียหายด้วยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้

พอไปถึงจุดรับเสร็จผมก็ดูชื่อเอ้าพอเป็นเป็นชื่อนี้ผมก็แบบ
ก็พิมพ์ไปมาถึงแล้วนะครับแต่ก็เอกใจว่าเรียกเล่นหรือเปล่า
ผมก็เลยพิมพ์ไปว่าถ้าเรียกเล่นเล่นรบกวนยกเลิกให้ผมเลยนะ
ผมต้องรับงานอื่นเสร็จแล้วเขาก็พิมพ์ ทำนองนั้น
ผมก็รออยู่แต่ตอนนั้นก็อารมณ์ก็ฉุนอยู่
แบบว่ามาทำอย่างนี้ คืออยากลอง
ผมก็ขับวนหาในวัดดูก็ไม่มี
ถ้าอยู่อย่างนั้นก็เสียเวลาเพราะเขาอ่านไม่ตอบผมเลยติดต่อไม่ได้
อันนี้เป็นเป็นการหารายได้ในช่วงปิดเทอมของเราป่ะครับ

ผมเพิ่งทำเมื่อสิ้นเดือนกุมภาครับ เพิ่งสิบแปดครับ
รายได้ดีไหมครับต่อวันได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ดีครับผมตั้งเป้าไว้ที่ห้าร้อยครับ

แต่จะมีช่วงนี้ที่แบบ ลดลงหน่อยเพราะว่ามีโควิดมา
ขวัญเอ้ยขวัญมานะอายุสิบแปดปีเองตั้งใจดีแต่มาเจอแบบนี้

คุณผู้ชมทีนี้น้องคนนี้บอกว่าหลังจากเลิกงาน
เอาล่ะไปสืบเสาะหาข้อมูลหน่อยซิว่าลูกค้าปลายทางเนี่ย
ที่ให้จะไปรับเนี่ยแล้วก็จะให้น้องอมให้ด้วยเนี่ยนะคะ
ทานโทษให้จะอมให้น้องด้วยเนี่ยเออ
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายปรากฏว่า เป็น
รายนี้เป็นผู้หญิงแต่ไม่แน่ใจว่าไอ้รูปโปรไฟล์ที่เธอเอามาคุยกับน้องเนี่ย